มาดูเรื่องของอาหารการกินกันหน่อยนะคะที่พิษณุโลกค่ะคือมีลูกค้าเนี่ยไปทานร้านชาบูแล้วก็บอกว่าสังเกตที่เนื้อหมูเนี่ยเป็นจุดสีขาว พอทานเข้าไปแล้วเขาก็ไม่สบายเขาเลยไปร้องกับปศุสัตว์จังหวัดล่าสุดนะคะปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจสอบร้านชาบูดังกล่าวนะคะ นครับำโดยนายสัตวแพทย์เทวัญรัตนะปศุสัตว์จังหวัดพิษณุโลกค่ะไป

การจัดซื้อวัตถุดิบได้รับคำชี้แจงว่าสั่งมาจากสองห้างค้าส่งรายใหญ่ซึ่งได้มาตรฐานการผลิตและสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาได้โดยกรมปศุสัตว์ ทางร้านได้มีการนำเอกสารการสั่งซื้อมาประกอบการชี้แจงด้วยนะคะสำหรับการตัดแต่งอาหารจำพวกเนื้อหมูเนื้อวัวอะต้นทางต้นทางที่ไปซื้อได้มาตรฐานแล้วระหว่างการปรุงอาหารล่ะทีนี้ผู้จัดการร้านบอกว่าสำหรับเครื่องที่ใช้ตัดแต่งอาหาร
วกเนื้อหมูเนื้อวัวเครื่องสไลด์เนี่ยที่ใช้เนี่ยได้มาตรฐานไม่ผ่านการสัมผัสจับต้องกับชิ้นเนื้อ ขณะที่ภายในร้านเองก็สะอาดเป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะว่าสุดท้ายแล้วเกิดจากอะไรกันแน่ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมพบว่าคนไม่สบายหนึ่งคนทีนี้จากการตรวจสอบสอบสวนโรคเพิ่มเติมยังไม่พบผู้ป่วยรายอื่นเพิ่มเติมนะคะก็มีเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้น
คือต้องไปตรวจสอบว่าหนึ่งคนที่ป่วยเนี่ยเขาป่วยมาจากสาเหตุอะไรกันแน่นะคะ